คุณผู้ชมค่ะมาติดตามเรื่องราวความรักของคู่นี้กันบ้างดีกว่า
สำหรับเมพิชชนาธิ์แล้วก็เจชนาทิพย์นะคะ
การเวลาเนี่ยได้พิสูจน์แล้วล่ะว่าฟอร์มของหนุ่มเจเนี่ยไม่ตกจริง
แถมที่สำคัญสาวเมย์เขาออกมาเปิดเผยด้วยนะคะว่าตอนนี้เนี่ย
คุยกันวางแผนเรื่องอนาคตแล้วด้วยนะจ๊ะ
หัวใจของเมพิชชนาต้องเรียกว่าเบ่งบานสุด
เพราะความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มนักเตะเจชนะทิพย์ลงตัว
แถมพิสูจน์ให้ขาเมาส์ได้เห็นแล้วว่า
ตั้งแต่ออกสตาร์ทเรื่องความรักฟอร์มก็ดีไม่มีตก
นี้เธอยอมรับว่ามีการพูดคุยเรื่องอนาคตกับครอบครัวของฝ่ายชายไปบ้าง
แต่ยังต้องใช้เวลาเพราะช่วงเวลานี้อยากให้ฝ่ายชายตั้งใจสร้างผลงาน
ในฐานะนักฟุตบอลทีมชาติอย่างดีที่สุดก่อนค่ะ ก็คุยกันนะจริงๆไม่บอกคือเมย์แต่งเมื่อไหร่ก็ได้แต่ว่างเจอ
ต้องเตะตลอดเลยอะคงไม่ว่างหรอกมั้งทุกอย่างก็ตอนนี้มันลงตัวแฮปปี้หมดเลยอะแล้วเราก็เหลือแค่ให้ให้เขาเตะบอลให้ดีที่สุดให้เขาเต็มที่ก่อน
ตอนนี้มันเป็นช่วงของเขาที่เขากำลังขึ้นนะให้เขาให้เขาไปให้ไกลที่สุดค่ะให้เขาโฟกัสฟุตบอลก่อน
ว่างเมื่อไหร่ก็ ค่อยให้แม่มาขอละกัน

อันนี้คือบอกเขาหรือเปล่า บอกทุกคนค่ะ โอ้ยอยากจะให้ว่าง

ว่างเมื่อไหร่ก็ให้แม่มาขอนะคะ
รีเพลย์บ่อยนะฟังบ่อยนะเจชนะทิพย์

แต่ว่าตอนนี้ก็แบบอยากให้เจโฟกัสที่ผลงานของเขาให้ดี

ส่วนเรื่องว่างเมื่อไหร่ก็มาขอเมื่อนานแล้วกัน
เปิดทางขนาดนี้แล้วแต่งชัวร์